เป็นเหตุการณ์ที่ชายเร่ร่อนชอบดื่มสุรา
แล้วก็มักจะมีพฤติกรรมแกล้งเดินตัดหน้ารถ

ตั้งใจเดินตัดหน้ารถนะฮะ
แล้วก็ทำเหมือนว่าถูกรถเฉียวชน

เรียกค่าทำขวัญต่างนานานะครับ
คราวนี้มีผู้ประสบเหตุนี้
แต่ว่าภาพจากกล้องหน้ารถสามารถบันทึกภาพไว้ได้ครับ
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะครับ

แต่คือจริงรถเนี่ยก็มาเลนขวาสุดนี่ค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะคะ

ก็เป็นนาทีที่ชายอายุประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี

จงใจให้เกิดอุบัติเหตุเฉียวชนนะฮะ
บนถนนเทพรัฐบางนาตรา
กิโลเมตรที่ สี่สิบหก ในอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ทำให้รถเก๋งโตโยต้าที่มีนายถาปกรณ์

ก่อนที่นายถาปกรณ์จะรีบจอดรถลงมาดู
แล้วก็พบว่าชายดังกล่าวมีอาการมึนเมา

มีกู้ภัยมาด้วยมาพอดีตรงนี้นะครับ
ผู้ชายที่ข้ามถนนแล้วก็ถูกรถเฉียวเนี่ย

แล้วก็ไม่ยอมให้กู้ภัยตรวจอาการบาดเจ็บด้วยนะครับ
อืม นี่

ผมเข้าใจแต่ลุงวิ่งข้ามแบบนี้ดีแล้ว

ไม่แล้วลุงเจ็บตรงไหนไหมไปหาหมอไหม

ผมก็หักหลบมาแต่พี่คนนี้เขาตามหลังผมมาไง

ไม่ให้ไม่เอา ไปไปไป
รถหาหมอนั่งไปนู่นอย่างเดียวเลย ไม่ส่งเรือมั้ง จำคำผมไว้นะ

แล้วก็เห็นลุงเขาข้ามถนนอยู่

มันไม่น่าใช่ทางที่คนข้ามนะคะ

แต่ทีนี้นะครับก็เราสอบถามชาวบ้าน

ชายคนนี้เป็นคนเร่ร่อนเก็บของเก่า
ชอบดื่มเหล้าหากเงินหมดเนี่ย
มักจะออกมาเดินแบบนี้เพื่อให้รถเฉียวชน

อาจจะชนชายคนนี้ถึงขั้นพิการหรือเสียชีวิตและเป็นอุบัติเหตุใหญ่ได้

เป็นห่วงทั้งตัวคุณลุงคนนี้ด้วย

อุบัติเหตุในอนาคตนะครับ